ชาวบ้านในจังหวัดกรสินหลายรายถูกพ่อค้าหมูหลอกขายหมูนะครับ
โดยหลอกเอาเงินไปกว่าสองแสนบาทถึงเวลาส่งของไม่เอาของมาส่งให้นะครับ
ล่าสุดติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับติดตามจากรายงานครับ
จะขอความเห็นใจแบบว่าอยากขอเงินมาเสี่ยงหนี้ไหมจ๊ะเพราะว่าเงินนี่เป็นเงินหา

ก็ได้ยินเพื่อนบ้านเขาบ่มาส่งแล้วก็ต้องดิ้นรนหาหมูไหม จ้ะก็ต้องได้ไปหายืมเงินมาใหม่
เขาก็แบบปิดโทรศัพท์ไปเลยค่ะ
ความรู้สึกของกลุ่มผู้เสียหายในหมู่บ้านน้องบัวตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ถูกนายสมยศเหล่าแสลงพ่อค้าขายหมูชาวอำเภอกรรมลาไสยหลอกเก็บเงินประมาณ สองแสน บาทเป็นค่าเนื้อหมู
ที่จะนำมาใช้ทำอาหารให้แขกเรือที่จะมาร่วมในงานบวชอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษ
แต่นายสมยศกลับไม่นำหมูมาส่งจนทำให้ผู้เสียหายได้รับความเดือดร้อน
นางนวลจันทร์ภูศรีเงินเปิดเผยว่าจ่ายเงินค่าหมูให้กับนายสมยศไป แปดหมื่น บาท
แต่เมื่อถึงวันจัดงานเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายสมยศอ้างว่าคนส่งหมูประสบอุบัติเหตุเธอก็เอกใจคิดว่าถูกหลอก
แต่ก็ไม่ทันเพราะเธอจ่ายเงินไปหมดแล้ว
ญาติพี่น้องจึงช่วยกันไปหาเนื้อหมูมาจากที่อื่นมาทำอาหารให้คนที่มาร่วมงาน
โดยพ่อของเธอเมื่อรู้ว่านายสมยศหลอกถึงกับเป็นลม
ส่วนเธอก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องลักษณะนี้เพราะงานที่จัดก็เป็นงานบุญ
ที่ผ่านมานายสมยศให้ความมั่นใจว่าหมูที่เธอสั่งไว้แปดตัวนั้น
ยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งโตวันโตคืน เธอก็ดีใจที่จะได้หมูที่สมบูรณ์มาจัดงาน
แต่กลับต้องมาโดนนายสมยศหลอกก็ทำให้เสียความรู้สึกมาก
ขนาดเพิ่นย่างได้มาได้เพิ่นได้ยินข่าวอย่างสิเพิ่นก็ลงเลยนี่ นางสายเงินเหล่าแสลงแม่ของนายสมยศเปิดเผยว่า
ลูกชายติดการพนันจนทำให้เงินไม่พอใช้
และมาขอให้เธอนำโฉนดที่ดินไปจำนองกับธนาคาร
เพื่อนำเงินไปลงทุนเธอก็ยอมทำตาม
แต่แล้วนายสมยศกลับแอบเอาเงินจำนวน สามหมื่น บาทนำไปใช้ส่วนตัว
จากนั้นก็ไม่กลับมาบ้านอีกเลย
กระทั่งเพิ่งรู้ข่าวนายสมยศไปหลอกเงินชาวบ้าน
ว่าลูกชายคงจะนำเงินไปเล่นการพนัน

และก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นายสมยศอยู่ไหน
และอยากให้นายสมยศรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แม่เสียใจแม่นั่งร้องไห้แม่ไม่ติดต่อกับลูกอีกเลย
ทั้งทั้งได้ยินข่าวเมื่อวานนี้แหละสองแสน

จะทำอะไรก็ทำไปเลยจะฆ่าจะจับก็จับไปเลยเนอะ
ล่าสุดบ่ายวันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
จับตัวนายสมยศได้ในพื้นที่อำเภอยางตลาด
พร้อมนำตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนสพยางตลาด
ขณะที่ผู้เสียหายได้มาเจรจากับนายสมยศ

ตำรวจจึงดำเนินคดีกับนายสมยศในข้อหาช่อกงทรัพย์
พร้อมนำตัวฝากขังศาลจังหวัดกาลสิน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน